ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยที่จะมีการไปสร้างเป็นฟาร์มหมู

จะไหลลงมาในลำคลองหรือเปล่า

ต้องชาวบ้านก็บอกว่าอันนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า

ก็มีการเดินขบวนถือป้ายประท้วงกันแบบนี้แหละครับ
เป็นชาวบ้านที่บ้านดงเข็มหมู่เก้าตำบลนาขอมอำเภอภัยสาลี
นะฮะจังหวัดนครสวรรค์ก็รวมตัวการก่อสร้าง

บนพื้นที่เชิงเขาเป็นเขาช้างฟุบนะฮะจำนวนกว่าสองร้อยไร่
ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านสักประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้น
หวั่นจะกระทบกับเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องของแหล่งน้ำปลาปลา
อุปโภคบริโภคนะฮะเพราะว่า คือเนี่ยมันมีบ่อน้ำแบบนี้
ตั้งแต่สมัยบรรพบรรพบุรุษ มันอยู่มานานแล้ว
แล้วชาวบ้านก็ใช้กับเบาะนี้แล้วถ้าเกิดมีฟาร์มหมูอยู่ที่เชิงเขา
แล้วน้ำมันไหลลงไปไหนอะอืมก็ไหลลงมาตรงนี้นะฮ
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่แล้วเนี่ยนายนรงพึ่งสำราน
ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าตั้งแต่ในทุนเข้ามาแล้วเนี่ย
ก็มีการเตรียมก่อสร้างฟาร์มหมูชาวบ้านเริ่มหวาดภาวะ
เพราะว่ากลัวจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้แล้วก็กลัวเรื่องของเชื้อโรคที่จะตามมา
นะฮะแล้วก็บอกว่าฟาร์มหมูแห่งเนี้ยนะไม่เคยผ่านการทำประชาคมหมู่บ้าน
หมายความว่าไม่เคยมาถามความเห็นชาวบ้านเลยว่าเห็นด้วยไหม
เนื่องจากว่าต้องสร้างให้ห่างจากแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ย
สักประมาณกิโลครึ่งต่อสุกรห้าร้อยตัว
แต่ที่จะสร้างตอนนี้มันห่างอยู่แค่แปดร้อยเจ็ดสิบเมตร
มันไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไป นะฮะซึ่งแน่นอนมันส่งผลกระทบ อืม
สิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างมากแน่
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปช่วยหน่อยก่อนที่ฟาร์มหมูเนี่ย
จะสร้างเสร็จแล้วผลกระทบมันจะเกิดขึ้นมาก่อน นะครับ ค่ะ คือบนเขาเนี่ย
มันคือต้นน้ำ เพราะมันจะไหลจากที่สูง ลง มาที่ต่ำ เอออันนี้ต้องดูกันด้วยนะคะลงมา ที่ต่ำนะฮะ